เก้า นะแล้วก็ต้องขอเข้าเฝ้าถวายสัตว์ ไม่ใช่ตั้งวันนี้แล้วผมตั้งเองมันได้ไหมเล่า
ตำแหน่งเดียวพูดไปสองทีแล้วเธอจ๋า ไม่มีเผื่อละ ไม่มีเผื่อละ ไม่มีเผื่อ

ใช่สิ ใช่สิ

ใช่ไหมก็รอดูรอฟัง
รอฟังสิรอฟังก็บอกแล้วไงจ๊ะ
เรียบร้อยแล้วหรือยังเขาเรียบร้อยเขาเคลียร์ไปไหนอะ

พูดทุกคนที่จะมาเป็นก็ต้องเคลียร์ตัวเองไง
เออไอ้ที่ชอบเหมาจ่ายไปเรื่อยอะ
คุณรังสรรค์คะ